ก่อนหน้านี้เขามีแพลนจะไปฮานีมูลกับคุณสามีที่ญี่ปุ่น
แต่แพลนนี้ต้องถูกพักไปแบบไม่มีกำหนดเรียกว่าพักกันไปแบบยาว
เลยนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มารายการเรื่องนี้ต้องขยายใช่ไหม
เห็นพี่ใหม่ดูอวบอันมีน้ำมีนวลขึ้น
เจ้าตัวบอกนะว่าไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองอ้วน
บำรุงให้พร้อมเป็นคุณแม่
ขณะตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยยังขอรีบไปปั๊มลูกตามกำหนดไข่ที่ตกอีกด้วยค่ะ
ตอนแรกจะไปญี่ปุ่นนี่แหละค่ะเขาอยากไปญี่ปุ่น

แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าคงไปไม่ได้ในช่วงนี้

หลายคนแซวว่ามีน้ำมีนวลขึ้นหรือว่าน้องจะมาแล้ว
บำรุงอย่างแรงแล้วก็ดูแลอย่างหนัก
เราตั้งใจให้สมบูรณ์
เพื่อที่จะได้มีน้องให้เร็วที่สุด
อยู่ทำการบ้านอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ
วันนี้สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยรีบเลยค่ะ
วันนี้วันตกไข่ด้วยค่ะต้องไม่เกินห้าโมงเย็นนะคะ

รีบแค่ไหนคุณผู้ชมดูเอาเองนะคะ
พอหลังจากสัมภาษณ์กับพี่แจ๊กกะรีนเสร็จปุ๊บกลับบ้าน
สาวใหม่ก็อวดภาพที่ตรวจวันไข่ตก
พร้อมกับแคปชั่นเอาล่ะสงสัยคุณพ่อจะได้หลาน
งานนี้ก็ทำเอาชาวโซเชียลค่ะลุ้นกันตัวโกง
ขอให้น้ำยาสามีออกฤทธิ์มีซายาสมใจสักทีหนึ่งนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ได้แค่ลุ้นกันต่อไป
แต่เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนะ
เพราะเมื่อวานคุณแม่โซเฟียของเราก็ทักพี่ใหม่ว่าเนี่ย

เฟียลาเห็นเขาบอกว่าเขาดูเคล็ดดูลับอะไรแบบนี้ได้
ก็เลยแบบทักเลยว่าราศีคุณแม่มาแล้วน่าจะได้ลูกชาย
ก็แสดงความยินดีล่วงหน้านะให้มาไวนะพี่นะ